คุณผู้ชมครับผัวเมียคู่หนึ่งเขาอยู่ที่สมุทรปราการนะฮะ

ชาวบ้านเห็นจนชินตาเออก็เนี่ย

ตอนแรกเมาเหล้ากันอยู่ไม่รู้อีท่าไหน

ป้าใครทำอะไรใครทำอะไรป้า

ใครเป็นคนทำป้า แล้วทำไมเขาถึงต้องทำ แฟนป้า

ทั้งคู่เลยดีนะแค่เลือดตกยางออก

เอามีดฟันหัวนะฮะหลังก่อเหตุตัวสามีก็หนีไปเลย
กู้ภัยต้องมาทำแผลให้ป้าแกก็ยังเมาอยู่แบบนี้ฮะ
อยู่ด่านสำโรงนะฮะที่สำโรงเหนือสมุทรประการ
สองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะก็เนี่ยฮะมีแผลขนาดใหญ่
คือตอนแรกตอนที่ยังไม่ได้ไปทำแผนเนี่ยเลือดเต็มไปหมดเลยนะ
เลือดเยอะเลยโดนมีดฟันไงนะก็ตอนแรกก็ยังพูดจาสับสน
อะไรพูดก็ไม่รู้เรื่องคือแกก็เมานะดูสภาพแกสินะครับ
เพื่อนบ้านก็บอกว่าโอ๊ยผัวเมียคู่นี้เหรอตีกันประจำค่ะ
เสียงดังเอะอะด่ากันทุกวันตีกันแบบไร้เหตุผล
ยิ่งพอเมานะเมาทั้งคู่เริ่มคุยกันไม่รู้เรื่อง
เริ่มพูดจากันไม่เข้าหูจนชาวบ้านเขาเอือมระอากันไปหมด

ปกติเขาก็จะตีกันบ่อยเล็กน้อย
เออแต่ไม่ได้หนักเท่านี้แต่ครั้งนี้เมาฟันหัวกันเลย
ด้านกู้ภัยก็บอกว่าโอ๊ยพอได้รับแจ้งมา

ป้าคนนี้ใช่ไหมลุงคนนี้ใช่ไหมนะฮะ
เพราะที่ผ่านมามีคนตีกันบ่อย
หมายถึงว่ามีคนแจ้งว่าคู่นี้ตีกันบ่อย
ผัวเมียคู่นี้ตีกันประจำกู้ภัยก็มาบ่อย
แต่ปกติฝ่ายผัวจะเป็นฝ่ายที่ถูกเมียตีมากกว่า
เอาขออภัยปกติฝ่ายผัวจะเป็นฝ่ายที่
ถูกแล้วถูกเมียตีมากกว่าคือถูกกระทำมากกว่า

เอาซะหน่อยก็เลยมีดฟันหัวเมียเลยทีนี้
เบื้องต้นเดี๋ยวตอนนี้ยังติดตามฝ่ายคุณผัวไม่เจอครับ
เดี๋ยวคงต้องติดตามมาเพราะว่าไม่รู้เมาแล้วหนีไปไหน
แล้วก็เอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ก็ฝากญาติดูแลทั้งสองท่านแหละฮะอย่าเมามากครับนะฮะ